หลายคนจับตามองว่าโหออกงานคู่กันแบบนี้ฮอตขนาดนี้

แถมงานนี้ยังเป็นการสยบมโนของชาวเน็ต
ที่คิดว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่มีปัญหา
ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาให้หลายคนมาว่ามีปัญหากันหรือเปล่า

ไม่ครับเท่าเดิมเท่าเดิม เออเท่าเดิมคือเอ่อ เท่าเดิมนานๆทีออกค่ะ
รับรับใครรับมันเนาะ ครับผมตามนั้น ไม่รู้เรื่องนะ ไม่รู้ไม่รู้ อ๋อตอนนี้ ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะไม่ได้ทะเลาะกันก็อย่างที่บอกแล้วค่ะว่า คือบางทีบางอารมณ์
มันก็คือเราก็ต้องอยู่กับตัวเองค่ะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ได้ทะเลาะกับใครเลยค่ะ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับพี่หมากไม่ได้ ยืนยันสักหน่อยว่ารักกันดีอยู่ตอนนี้ เหมือนเดิมฮะ เหมือนเดิมคืออะไรคะ เอาจริงๆชาวเน็ตที่ตาไวนะคุณ
แป๊บเดียวไปแล้วแต่ต้องบอกว่า
เหมือนเดิมแล้วสายตาที่มองกันกับคำตอบเมื่อสักครู่เนี่ยนะ

เขาคงไม่มีปัญหาอะไรกันหรอกนะ
จากนี้หนุ่มหมากค่ะยังหยอดหวานใส่สาวคิมออกสื่อด้วยนะ
เรื่องเสื้อที่ได้รับเป็นของขวัญวันเกิดว่าประทับใจสุดเลย
แล้วก็ยกให้เสื้อตัวนี้เป็นตัวโปรดที่หยิบใส่บ่อยที่สุดเลยล่ะค่ะ